ช่วงนี้ราคาทองมันขึ้นนะคะเราอ่านข่าวคนถูกปล้นถูกขโมยทองก็หลายต่อหลายเคสแล้ว
ล่าสุดค่ะร้านทองกลายเป็นเหยื่อนะคะ
กว่าคนเลยนะคะแวะเวียนกันเอาทองปลอมมาจำนำ
เขาเสียเงินไปเนี่ยเก้าล้านกว่าบาทนะคะ

นี่คือจังหวะที่คนร้ายเนี่ยทำทีเป็นเอาทองปลอมมาจำนำ
แต่เจ้าของร้านเขาจับพิรุษได้ก็เลยให้ลูกน้องอะค่ะ
มารวบตัวเอาไว้จับได้ค่ะร้านทองเลยนะคะ
เป็นภาพจากกล้องวงจรปิดในร้านนี่แหละร้านนี้อยู่ที่จังหวัดชนบุรีนะคะ
ชื่อว่าร้านทองนิดเทียนเจ้าของร้านคือนายกริจเทียนใหม่กับนางอนัดดาเทียนใหม่ค่ะ
ร้านอยู่ในซอยชัยพฤกษ์ตำบลหนองปลือก็ตั้งใจเอาคลิปนี้มาให้กับสื่อมวลชน
แล้วก็ร้องเรียนกับตำรวจเจ้าหน้าที่ด้วยบอกว่าเนี่ยมีกลุ่มมิจฉาชีพ
แห่กันเอาทองปลอมชุบเงินแบบหนาสลับสับเปลี่ยนหน้ากันมาจำนำที่ร้าน
ทำอย่างเงี้เป็นขบวนการหนึ่งเดือนกว่ากว่าค่ะนับรวมรวมแล้วเนี่ย
คนร้ายเอาทองมาจำนำสามร้อยกว่าบาทเสียเงินไปกว่าเก้าล้านบาท
พฤติการเป็นแบบนี้ค่ะคุณผู้ชมร้านทองฟังไว้นะดูไว้เลย
คนแรกที่เข้ามาจำนำเนี่ยลักษณะคือจะเป็นลุงแก่
เดินเข้ามาจำนำทองที่ร้านบอกว่ามีอาชีพรับเหมาก่อสร้าง
ตั้งใจจะเอาทองมาจำนำจะไปวางค้ำประกันแทนในหน้า
เพื่อความน่าเชื่อถือโดยเป็นการนำทองเส้นละสี่บาทมาจำนำบาท
ละสองหมื่นสี่พันบาทได้เงินไปเก้าหมื่นหกพันบาท
พอจำนำเสร็จปุ๊บคุณลุงออกไปคนที่สองก็จะเดินเข้ามาจำนำ
ต่อต่อกันไปแบบเนี้ยค่ะคนที่สามคนที่สี่คนที่ห้า
ประหนึ่งว่าไม่ได้มาด้วยกันนะคะเขาบอกว่ามีทั้งคนไทยและคนลาว
บางทีเข้ามาในร้านพร้อมกันแต่ไม่ได้มาด้วยกัน
ทำเป็นไม่รู้จักกันทุกคนเนี่ยจะมียอดจำนำอยู่ที่ประมาณ
ละ เจ็ดหมื่นสองพัน บาท เก้าหมื่นหกพัน บาท
แล้วคนที่สูงที่สุดเนี่ยหนึ่งแสนสองหมื่นบาท
เจ้าของร้านเล่าบอกว่าคนร้ายแก๊งนี้เนี่ย
แวะเวียนมาจำนำแบบนี้เป็นเดือนแล้วค่ะ
ประมาณเดือนกว่ากว่าได้แล้วเจ้าของร้านเริ่มเอกใจ
เพราะว่าหน้ามันคุ้นอะ เออ หน้าที่มาจำนำก็หน้าเดิม
คนเดิมจำนำทองลายเดิมน้ำหนักก็เท่าเดิมด้วย
มันแปลก เลยตัดสินใจลองเอาทองมาทดสอบดู ครับ
สร้อยทองที่เขาเอามาจำนำเนี่ยเห็นชัดเจนเลยเห็นไหมคะ
มันคือสร้อยเงินชุบทองคำแล้วชุบสั้นหนาเลยค่ะ
ให้มันได้น้ำหนักก็เลยเอาหลักฐานไปแจ้งความกับสพนปลือเอาไว้แล้วนะคะ
จนล่าสุดเนี่ยแหละค่ะผู้ชายที่เป็นคนร้ายเมื่อสักครู่นี้
มาอีกแล้วนะคะเป็นหนึ่งในสิบสองรายที่ร่วมก่อเหตุ
กลับเอาทองปลอมมาจำนำที่ร้านทองอีกครั้ง
คราวนี้เจ้าของร้านจำได้ เลยให้ลูกน้องช่วยกันจับตัวส่งตำรวจเลย
คนร้ายรายนี้ชื่อว่านายสรรอุณธานนท์นะคะ
เป็นคนสัญชาติลาวอายุสี่สิบสามปีได้ของกลางเป็นสร้อยทองปลอมหนักสองบาทค่ะ
เขารับสารภาพบอกว่าทำแบบนี้มาสามครั้งแล้วแล้วก็มีเพื่อนร่วมขบวนการประมาณ สามสี่ คน
ขับรถมาจากกรุงเทพนะคะเบื้องต้นตำรวจแจ้งข้อหาร่วมกันช่อโกง
หลบหนีเข้าเมืองโดยไม่ได้รับอนุญาตตอนนี้กำลังเตรียมขยายผล
เข้าจับกลุ่มผู้ร่วมขบวนการคนอื่นๆค่ะ อีกหนึ่งภัย